อีกหนึ่งเรื่องครับเป็นคลิปเหตุการณ์เรื่องของอุบัติเหตุของหลวงพ่ออลงกฎนะครับ
เป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำผู้ระหว่างที่ขับอยู่
จริงแล้วกระบะมันจอดอยู่ข้างซ้าย
จู่กลับรถแบบกระทันหันเลยครับนะฮะ
ตัดหน้ารถของหลวงพ่อรถตู้หลวงพ่อเบรกไม่ทัน
ชนเข้าอย่างจังตามคลิปนี้เนี่ยฮะโครม
สุดท้ายนะคนในรถกระบะเสียชีวิตถึงสองรายด้วยกันนะครับ
ทะเบียนฮนกฮูกบใบไม้เก้าแปดสามศูนย์กรุงเทพมหานคร
ที่มีพระราชวิสุทธิประชานาคหรือว่าหลวงพ่ออลงกฎเจ้าอาวาส
วัดพระบาทน้ำผู้นะฮะเพิ่งเดินทางกลับมาจากบ้านเด็กธรรมรักษ์สอง
วัดพระบาทน้ำพูสองตำบลดงดินแดงอำเภอหนองม่วงจังหวัดลบบุรี
ชนอย่างจังกับกระบะคันนี้อีซูซูทะเบียนบ่อใบไม้กไก่เจ็ดหนึ่งสี่ห้าลบบุรี
คือจู่เนี่ยรถกระบาดที่จอดอยู่ข้างซ้ายพุ่งกลับรถแบบนี้ไม่มองซ้ายมองขวาครับ
รถตู้ของพระท่านมาชนอย่างจังแบบนี้เลยนะรถของหลวงพ่อขับตรงมาก็พุ่งชนฝั่ง
คนขับกระบะจนทำให้คนขับก็คือนายสุนทรแสนอภัยอายุห้าสิบสี่ปี
แล้วก็นางระอุ่นปัญญาอายุสี่สิบสี่ปีซึ่งนั่งมาในกระบะด้วยเสียชีวิตสองราย
ส่วนหลวงพ่ออลงกฎบาดเจ็บที่ขาขวามีบาดแผลประมาณสักสิบเซนสะโพกและขาขวาก็หักด้วย
ก็นำตัวหลวงพ่อส่งโรงพยาบาลพระนารายมหาราช
สำโรงครับมุ่งหน้าเข้าอำเภอเมืองรถกระบาดนั้นเขาจอดซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างทาง
หยุดได้แล้วก็พุ่งชนอย่างจังจนทั้งสองคันนั้นพังยับเยิน ลูกศิษย์เองก็เข้าไปช่วยกันปฐมพยาบาลหลวงพ่อก่อน
แล้วก็บอกว่าก่อนที่หลวงพ่ออลงกฎจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยท่านได้บอกว่าให้รีบไป
ดูแลช่วยเหลือคนที่โดนชนก่อนทั้งสองรายที่เสียชีวิต อีกทั้งยังกำชับให้ดูแลความเป็นอยู่ของผู้ป่วยกับเด็กที่
วัดพระบาทน้ำผู้หนึ่งและสองด้วย รวมไปถึงขอโทษญาติโยมที่ไม่สามารถไปกิจนิมนต์ต่างๆได้
หลวงพ่อก็ขอบคุณขอบใจลูกศิษย์ทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ
ล่าสุดหลังจากแพทย์ทำการผ่าตัดสะโพกขวาหลวงพ่อแล้ว
เพราะว่ามีการกระดูกแตกตั้งแต่เมื่อคืน
หลวงพ่อก็ออกจากห้องผ่าตัดแล้วล่าสุดอาการปลอดภัยรู้สึกตัวแล้ว
แล้วแพทย์ตอนนี้ยังคงสั่งให้งดเยี่ยมอยู่นะครับ
ใครจะขับรถแบบนี้ต้องระวังนะ
จอดอยู่อย่าไปตัดหน้าใครเขาแบบนี้นะครับ